เอาล่ะคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งคุณยายที่เป็นจิตอาสากันนะครับ
วัยเจ็ดสิบสี่ปีก็ได้รับการว่ายกย่องให้เป็นต้นแบบจริง
เพราะว่าเธอนั้นโอ้โหช่วยชุมชนในการกวาดถนน
รวมไปถึงปลูกต้นไม้สองข้างทางให้มันดูสะอาดสะอ้านเรียบร้อยแล้วก็ดูสวยงามอีกด้วยนะครับ ค่ะ
นี่แหละครับคือภารกิจกวาดถนนให้สะอาดของจิตอาสาวัย เจ็ดสิบสี่ ปี
อย่างคุณยายลั่นสีดำชาวบ้านในพื้นที่หมู่สี่ตำบลบางชนะอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ
เป็นภาพที่ทุกคนนั้นเห็นเป็นประจำแล้วครับบริเวณถนนแห่งนี้
ซึ่งนอกจากคุณยายเนี่ยจะกวาดถนนแล้วนะครับ
ยังแพ่วถางริมทางและปลูกดอกไม้สร้างความสวยงามให้แก่บริเวณนี้อีกด้วย

คุณยายลั่นเนี่ยเล่าว่าจะออกจากบ้านมาตั้งแต่ช่วงตีห้าเป็นประจำทุกเช้าเลยนะครับ
เพื่อมาทำภารกิจจิตอาสาซึ่งสาเหตุที่มาทำแบบนี้
เธอบอกว่าเป็นคนรักความสะอาด
เมื่อเห็นถนนที่เต็มไปด้วยใบไม้และย่าขึ้นรกลุงรังเนี่ยนะ
จึงไม่สบายตาต้องลงมือกวาดถนนแล้วก็แพ่วถางซะเอง
ซึ่งในแต่ละวันนะครับใช้เวลาเฉลี่ยวันละ สี่ถึงห้า ชั่วโมงเลยนะครับ
ในการทำภารกิจจิตอาสาแบบนี้
แล้วก็คุณยายเนี่ยบอกว่าทำแบบนี้มานานแล้วเป็นเวลาสิบสามปีครับ
ไปฟังเสียงจริงจันทร์ดู
แล้วถึงก็ เข้ามาแล้วก็ ลาทางจ๋ามาไหว้ว่าว่างได้กว่าท่านโลก
สิบสี่แล้วลูก อืม นี่ถ้าไม่ทำเป็นไง

อย่าทำอย่างแรงอย่าบอกไปนอนนอนไม่ได้ปุ่นไรเกิดขึ้นนั่นลูก
ถ้าเราทำตักว่าเราเราก็ยังจัวไป
เป็นไง อยากทำอย่างแรงนี่อืม
นอนอยู่ก็ไม่เป็นผลอะไรเห็นอะไรมันสกปรกก็ปัดกวาดเช็ดถูไป
นี่ผมตื่นตอนตีห้าเหมือนกันเลยนะ
ตื่นมาเข้าห้องน้ำ แล้ว ก็นอน ต่อแล้ว ก็นอนต่อ
ไม่ได้จะลุกมาทำอะไรเป็น ประโยชน์เหมือนคุณยายเขาเลย ไม่ น่าพูด เลย
ดูคุณยายเป็นตัวอย่างเห็นไหม
อยู่บ้านเฉยก็ได้แต่ไม่อยู่อะ

ใช่ ช่วย ให้สุขภาพแข็งแรง ด้วยสุขภาพแข็งแรงถูกไหม

นอกจากนี้นะครับทางด้านนายสุรชัยเจริญจิตสารวัตรกำนันตำบลบางชนะ
ก็เล่านะครับว่าเห็นคุณยายลั่นกวาดถนนมานานหลายปีแล้วล่ะ
ซึ่งที่ผ่านมาผู้นำท้องถิ่นได้มอบรางวัลเล็กน้อยให้กับคุณยายนะครับ
เพื่อเป็นการตอบแทนคุณงามความดี
พร้อมทั้งตั้งให้เป็นประธานผู้บำเพ็ญประโยชน์ของชุมชน
นี่ทุกวันนี้คุณยายมีตำแหน่งแล้วนะ

เพราะว่าคุณยายเนี่ยเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่คนในตำบลนะครับ
ปัจจุบันเนี่ยก็เริ่มมีชาวบ้านนะครับ
ทำเป็นแบบอย่างแล้วทำตามคุณยายนี่แหละครับ
คุณยายลั่นเนี่ยดูแลถนนผืนนี้มานานนะครับ
แล้วก็น่ายินดีจริงที่ชาวบ้านแถวนั้นเห็น

แล้วก็จะทำให้ถนนแถวนี้นี่แหละสะอาดสะอ้าน

ต้นมงต้นไม้ดอกไม้ริมทาง

คุณยายแข็งแรงด้วยแหละที่สำคัญ

ประธานชุมชน จริงสุดยอดสุดยอดสุดยอด